ต่อกันที่คู่นี้กันบ้างนะคะเอาใจแฟนคลับบีน้ำทิพย์แล้วก็
ใกล้จะมีละครออนแอร์คู่กันแล้วนะคะ
บอกเลยว่าคู่นี้นะเคมีเข้ากันเข้ากันนะคะ
บูธเปิดขายคุกกี้ซึ่งเป็นธุรกิจที่ทำกับครอบครัวเป็นครั้งแรกด้วย
แล้วก็มีแฟนคลับมารออุดหนุนเป็นจำนวนมากเลยนะ
หลังจากที่ไม่ได้เจอพระเอกขวัญใจมานานนานเกือบสี่เดือนค่ะ
แล้วก็หนุ่มฟิล์มนะบอกว่าที่การกลับมาเล่นละครกับบีน้ำทิพย์ในครั้งนี้นะ
รับรองว่าแฟนนะฟินสมการรอคอยแน่
ส่วนประเด็นที่ก่อนหน้านี้เจ้าตัวขยันเข้าไปคอมเมนต์แบบหยิกแกมหยอก
เวลาสาวบีโพสต์ชุดว่ายน้ำแบบถี่ยิบเลย
ช่วงนี้เขาไปเที่ยวก็มีรูปสวยมาฝากกันนะคะ
เจ้าตัวยอมรับว่ามีผู้เตือนบ้างเพราะว่าหวง
แต่ก็เข้าใจนะคะว่าเป็นความชอบส่วนตัวก็คงแบบไปห้ามใครเขาไม่ได้จริง

เลิกเม่นแล้ว
ตาต่อให้แบบสมมุติเป็น เขามีแฟนจริงหรืออะไรอย่างนี้

คนไปดูในผลงานอื่นบ้างลงมันบางทีถี่เกินอะไรอย่างนี้
ก็อยากให้เก็บไว้ให้แบบโชว์ในที่อื่นบ้าง

ถามว่าขัดใจไหมมันก็ไม่ได้ขัดใจหรอกครับเพียงแต่ว่า

ก็ความสุขของเขาเนาะก็ปล่อยเขาไป
อุ้ยก็มีแบบว่าหงหงหงห่วงกันด้วยนะคะแหมเออคู่นี้นะบอกสักทีสิว่าเป็นอะไรกันสักทีเนาะ เนาะก็ต้องรอติดตามต่อไปนะ